มาดูคู่จิ้นในวงการบันเทิงเราหน่อยดีกว่า
มีหลายคู่นะบางคู่เนี่ยจิ้นกันแล้วเป็นแฟนกันจริงก็มี
แต่บางคู่ก็จิ้นกันแล้วกลายเป็นเพื่อนซีกันก็มีเหมือนกันนะคะ
คู่แรกยกให้เลยคู่นี้จิ้นระดับตำนานนะฮะ
คุณแอนและคุณเคนธีรเดชนั่นเอง
พี่แอนทองประสมพี่เคนธีรเดชของเรา
คู่นี้เขามีผลงานร่วมกันมากมายหลายเรื่องค่ะ
โรแมนติกดราม่าคอมเมดี้อะไรอย่างนี้
โกยความสำเร็จมาแล้วทุกบทบาทนะฮะ
แล้วถ้าพี่แอนเจอพี่เคนเมื่อไหร่เนี่ย

เชื่อเลยว่าแต่ละเรื่องผลงานระดับขึ้นหิ้ง
แฟนประทับใจมาจนถึงปัจจุบันทั้งนั้นเลยนะคะ
และด้วยความที่ว่าเป็นคู่จิ้นร่วมงานกันมาหลายครั้ง
คุณค่ะคู่นี้เขาจิ้นแต่ว่ากลายเป็นเพื่อนกัน
สนิทสนมกันเป็นคู่ซี้นอกจอไปเลย
พอได้ยินว่าพี่เคนจะมาทำงานกำกับละครครั้งแรกค่ะ
แอนก็ตกปากรับคำทันทีไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
และก็เป็นการหวนกลับมาร่วมงานละครกันอีกครั้ง
ในรอบสิบสองปีของทั้งคู่ด้วยรอติดตามเลยนะคะ
แล้วคุณขาพอพูดถึงพี่เคนต่อเนื่องกันเลย
พูดถึงนางเอกสุดซีอีกคนนึงนะคะ

ต้องบอกว่าผลงานในจอของพี่เคแล้วก็พี่ชมพู่นี่นะคะ
จำนวนไล่เลี่ยกันกับพี่แอนเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นระเริงไฟวิวาวาวุ่นรหัสทรชน
กลรักสตอเบอรี่กับปากมารอะไรอย่างนี้
คือเป็นชื่อที่เราคุ้นหูเพราะว่าเป็นละครดังทั้งนั้นเลยนะ

ไม่แปลกใจเลยที่ทั้งพี่เคนพี่ชมเนี่ย
กลายเป็นพระนางสุดซีนอกจอเหมือนกัน
ความสนิทสนมของทั้งคู่ก็ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกอะค่ะ
พี่ชมเรียกพี่เคนว่าหัวหน้าเคน
และพี่เคนนี้นะคะนอกจากนั้นมีอีกหนึ่งตำแหน่งนะ
เป็นตำแหน่งหัวหน้าเคนของหลานด้วยคุณค่ะ
คือสายฟ้าพายุก็เล่นกันเป็นเพื่อนเลย

ก็เรามักจะได้เห็นบ่อยนะภาพลุงเคนกับหลานเนี่ย
กลายเป็นภาพที่หลายคนบอกว่าอุ๊ยน่ารักจังเลยอะ
ให้พี่เคนมาเล่นกับสายฟ้าพายุบ่อย
มากเพราะอะไรเขามีประสบการณ์ลูกมาเยอะแยะ
จริงนะคะไม่รู้เราจะหลงหลานหรือหลงลุงเลยนะคะ

นะคะเอามาต่อกันที่คู่นี้นะคะเป็นคู่ซีสองอค่ะ
นั่นก็คือแม่แอฟทักษะออนนะคะ
แล้วก็พระเอกกล้ามปูในตำนานพี่อ้ำอธิชาตินั่นเองค่ะ

เรียกพี่อ้ำนี่แหละค่ะใช่อู๋ฉันชอบมาก
ตบจูบอะเนาะ ลากในทะเลอะโอ้ยชอบเลิศนะคะ
คุณนี่ก็ซาดิสนะคุณแจ๊กกะรีนมันดูแล้วมันสนุกไงมันแบบว่าโอ้ยตบจูบตอนนั้นคุณผู้ชม
ต้องเรียกพี่อ้ำเนี่ยค่ะว่าเป็นพี่ค่ะ
เพราะว่าเป็นพระเอกคู่บุญของพี่แอฟจริงเลยนะคะ
มีผลงานที่แจ้งเกิดพี่แอฟจนโด่งดังเป็นผู้แตก

กักขังฉันเถิดกักขังไป
ฉันขังลืมเลยถ้าเป็นคุณ แซวเล่นนะคะ และพี่อ้ำเนี่ยยังนับเป็นพระเอกที่ร่วมงานกับคุณแอฟมากถึงกี่เรื่องเธอให้
ถ่ายห้าเรื่องจำเลยรักตีตระกูลซ่งโบตันกลีบสุดท้ายน้ำตาลไม่รอยใหม่แน่

เวลานอกจอเขาเจอกันคุณผู้ชมเขาแซวกันหนักมากค่ะ
เห็นได้จากภาพที่พี่แอฟเนี่ยโพสต์อวยพรวันเกิดค่ะ
ที่พี่อ้ำอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
พร้อมทั้งข้อความชื่นชมความน่ารักของพี่อ้ำที่ดูแลเธอมาตลอด
ดูแลทุกอย่างเรื่องงานเรื่องบุญยันเรื่องสุขภาพนะคะ

คือใครอยู่ใกล้พี่แอฟไม่มีใครไม่อยากดูแลหรอก
ด้วยความนุ่มนิ่มสุภาพเรียบร้อยของพี่แอฟ
ไม่แต่พี่อ้ำเวลาเล่นกับพี่แอฟเล่นแรง
แรงนะแล้วนางตัวนิดเดียวอะ
คือแบบเหมือนหมั่นเคี้ยวอะเออนะคะ
มาอีกคู่นึงนะคะคู่นี้โอ้โหน่ารักไม่แพ้กันค่ะ
คือร่วมงานกันเยอะนะคะจนสนิทนอกจอค่ะ
พี่นุ่นวรนุษย์นะคะแล้วก็พี่ป้องเฮียป้องของเรานั่นเอง
คู่นี้เล่นละครด้วยกันไม่เคยได้มีเรื่องไหนที่ได้รักกันดีสักเรื่อง
จบแบบ กว่าจะได้รักกันดีเนี่ยโอ้โหน้ำหูน้ำตาแตกตลอดเลย

ใช่แต่พิษวาสกลับมารีรันอีกแล้วนะ
ฉันงงใช่รอบที่ร้อยแล้วอันนี้เล่าแซวนะคะ
ซิตคอมบ้านสลานแลนด์นะคะก่อนจะมาแท็กทีมปังกันนะเรื่องพิษวาสนี่แหละค่ะ
รู้แล้วละครมันปังไงต้องดูหลายรอบนะคะ
คือหลายคนก็เรียกร้องให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเจอกันอีกทีเพราะว่าเคมีเข้ากันสุดค่ะ
ป้องนะคะเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกเลยนะคะว่า
คุณนุ่นเนี่ยคือนางเอกคู่ขวัญคนหนึ่งของตัวเองเลยค่ะ
ร่วมงานกันกี่ครั้งก็มีความสุขแล้วก็สนิทจนกลายเป็นเพื่อนที่ดีของกันและกันไปแล้วล่ะค่ะ
ก็เป็นหนึ่งใน นางเอกคู่ขวัญคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ผ่านกันมาหลายบทแล้วบทที่ให้พี่นุ่นเจ้าชู้บ้างแล้ว
แล้วผมเป็นคนดีรักเดียวใจเดียวบ้างได้ไหมฮะ
เขาเก่งอยู่แล้วไม่มีใครเถียงนะครับ

และด้วยส่วนตัวเป็นคนน่ารักด้วยทำงานด้วยแล้วก็มีความสุข
อย่างนัดนอกรอบไปกินข้าวไปอะไรกันกับพี่นุ่นก็บ่อย
เพราะว่านุ่นเป็นคนน่ารักนะครับเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งครับ นะคะน่ารักคู่นี้ก็หยอกกันตลอดเลย อืม ใช่ทุกคู่น่ารักหมดเลยทำให้เราคิดถึงสมัยก่อนเนาะที่นั่งเกาะติดหน้าจอ